เหตุเพลิงไหม้บริเวณอาคารที่หน้าตลาดสำเพ็งนะฮะ
ถือว่าเป็นเพลิงไหม้ใหญ่นะครับเพราะตรงนั้นเป็นร้านค้า
แล้วก็วันนี้วันหยุดก็มีคนเดินไปซื้อของกันเยอะนะฮะ
ดูเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้หน่อยคุณผู้ชมฮะเพราะว่ามีคนเขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งระงับเหตุนะครับ
พูดไม่ทันขาดคำโคตรอันตรายตรงนั้นอะ
คนยืนอยู่งั้นอันตรายไม่ยอมออกมากัน

นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุเพลิงไหม้ใหญ่นะครับ
ตรงสำเพ็งนะฮะเพราะว่าได้ยินเสียงไหมฮะ
โหมกระหน่ำแล้วมีควันดำนะฮะที่สำคัญ
มีการรายงานออกมาว่ามีคนติดอยู่ข้างใน ยี่สิบ คน

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยพยายามใช้รถดับเพลิง
ฉีดน้ำเข้าไปเพื่อระงับเหตุไม่ให้เหตุนั้นลุกลาม

แล้วคุณคิดดูว่าบรรดาพวกอุปกรณ์ในการขายผ้า
เพื่ออะไรต่างมันเป็นเชื้อเพลิงที่เป็นอย่างดีนะครับ
มีรายงานออกมาล่าสุดนะครับคุณผู้ชมฮะ
ว่าสามารถที่จะระงับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ได้อยู่ในวงจำกัดแล้ว นะฮะได้อยู่ในวงจำกัดแล้วนะครับ ค่ะ
ก็เบื้องต้นเพลิงไหม้ประมาณ สองถึงสาม คูหา
แล้วก็ลามไปติดรถยนต์ที่จอดบริเวณหน้าร้านนะฮะ
โดยบริเวณหน้าอาคารที่ไหม้มีหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่ตั้งอยู่
เจ้าหน้าที่เร่งระงับเหตุเพลิงไหม้
คือเพลิงมันไหม้ตั้งแต่สักประมาณสิบโมงกว่า
ล่าสุด สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
มีการรายงานว่าเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงได้เรียบร้อยแล้ว
แต่ทีนี้ก็ต้องฉีดน้ำหล่อไว้เพื่อป้องกันการปะทุด้วยนะ
แล้วก็ต้องดูแลเรื่องของโครงสร้างของอาคารด้วยคุณดูสิ
โอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่น่ากลัวนะฮะ